มาดูเหตุเครื่องบินตกในสหรัฐนะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้สุดท้ายนักบินสามารถโดดร่มออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
เกิดเหตุเครื่องบินโจมตีของกองทัพเรือสหรัฐรุ่น

ตกบริเวณทางใต้ของฐานทัพอากาศ
ในเมืองเลมัวรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ
เมื่อเวลา หกนาฬิกาที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทย

มีผู้ที่อยู่บนเครื่องบินเพียงคนเดียวคือนักบินครับ
ซึ่งกระโดดร่มออกมาจากตัวเครื่องได้อย่างปลอดภัย

ขณะที่บริเวณลานบินของฐานทัพอากาศดังกล่าว
ถูกปิดทำการเป็นเวลาหลายชั่วโมง
เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปเคลียร์พื้นที่เก็บกู้ซากเครื่องบินครับ